ไม่เป็นไรไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

เป็นการมอบเป็นพิธีมอบพันธุ์ปลา
ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณหนองสาธารณะ
แก่งดอนกลางจังหวัดกาลสิน

ท่านนายอำเภอก็ยังโอ้เปิดงานกันอย่าง
ใช่ค่ะ นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็คือ อย่างดีเลย
นายรณชิตพุทธลานะคะก็กำลังกล่าวเปิดงาน
สำหรับพิธีมอบพันธ์สัตว์น้ำให้กับผู้นำชุมชน
เพื่อที่จะเอาไปปล่อยในแหล่งน้ำของชุมชน

วันนี้ผมจะมามอบพันธุ์ปลาให้นะฮะ
ที่บริเวณหนองสาธารณะแก่งดอนกลางตำบลกาลสินอำเภอเมืองแห่งนี้นะฮะ ค่ะ
ปลาจะได้ลงไปอยู่เติบโตให้พี่น้องประชาชน
ได้มาจับประกอบอาชีพ
จริงเขาเปิดแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ

และในระหว่างที่รอสื่อมวลชนเก็บภาพอยู่บนเวที
ก็คือท่านก็พูดไปกล่าวรายงานไปบอกว่ามาพันพันมามีมาพันอะไรบ้าง มีกี่ตัว

ในระหว่างที่รอนี่แหละประชาชนก็นั่งฟังไป

ในระหว่างที่มอบพันธุ์ปลาแบบนี้
คือตกครั้งเดียวนะแต่ทำให้เห็นว่าเป็นสามครั้ง

คือดีนะแท่นที่กล่าวไม่ล้มลงมาด้วย
เออใช่และดีคือเวทีไม่สูงไงคุณ

พังลงไปเท่านั้นก็เฮกันเลยทีเดียว
เฮกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ
ทั้งผู้ที่ร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในอำเภอเมืองกาลสินก็
บริหารคนอื่นก็มานี่คุณสปิริตแรงกล้ามอบกันต่อล่างเวทีแบบนี้
ไม่ต้องตกอกตกใจมอบกันได้ต่อนะคะเพื่อดำเนินการพิธีให้เสร็จสิ้น
แล้วก็พิธีต่อไปก็เอาพันปลาไปปล่อยนะ
พิธีกรก็คง ถ้าเราไปเป็นพิธีกรแล้วคงอุ้ย

ทุกอย่างนี้ก็ดำเนินหน้าต่อไปแก้ไขสถานการณ์กันไป
เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะเอาพูดถึงโครงการเขาหน่อยคุณ
สำหรับงานนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ
เพื่อความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติ
ทางจังหวัดอนุมัติงบประมาณให้สำนักงานประมงกาลสิน
จัดหาพันธุ์สัตว์น้ำเอาไปปล่อยลงแหล่งน้ำ
หนึ่ง สร้างรายได้ สอง สร้างแหล่งโปรตีนให้กับประชาชนนะคะ
ก็คัดเลือกสวนสาธารณะแก่งดอนกลางแห่งนี้แหละ
เป็นสถานที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิด
มีกุ้งด้วยนะกุ้งกล้ามกรามรวมเจ็ดแสนตัว
โอ้โหเดี๋ยวเขาจะไปเติบโตอยู่ในบึงแห่งนี้นะคะ
ขณะเดียวกันในอำเภอเมืองกาลสินขอให้ประชาชนช่วงนี้
งดเว้นการจับสัตว์น้ำไปหน่อยนะ สามถึงสี่ เดือนให้เขาโตก่อนนะ
และหลังจากนี้ก็อยากจะให้ร่วมกันอนุรักษ์พันธ์สัตว์น้ำ
ให้เขามีโอกาสเจริญเติบโตขยายพันธุ์ค่ะ
หลังจากนี้ก็พอทางประมงมั่นใจว่าเขาเจริญเติบโตแล้ว

และหลังจากนี้งานหน้าเวทีก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม

อันนี้เป็นข้อควรระวังจริงนะในการจัดงานต่างนะครับ